ในช่วงนี้มีข่าวความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นเยอะนะคะ
ทั้งลูกยิงพ่อพ่อยิงลูกน้องยิงพี่พี่ยิงน้อง
ล่าสุดที่กำแพงเพชรค่ะน้องชายยิงพี่ชายจนเสียชีวิต
ยิงไปห้านัดด้วยกันนะคะสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของยาเสพติด
ที่ติดยาเพิ่งจะได้รับการประกันตัวออกมาจากคุกนะคะ
กลายเป็นว่ามาขอเงินน้องแล้วน้องไม่ให้ก็เลยโวยวายทะเลาะกัน
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพี่ชายเนี่ยชื่อว่านายประเวทนะคะ
นายประเวทเป็นพี่วัยห้าสิบปีส่วนนายประวัติเนี่ยเป็นน้องอายุสี่สิบแปดปี
นี่เขาทะเลาะกันอยู่ในบ้านเนี่ยนายประเวทผู้เป็นพี่อะ
ถีบนายประวัติจนล้มลงไปเลยแล้วถ้าสังเกตดูดีดีในมือนายประเวศเนี่ย
มีมีดดายาอยู่ด้วยค่ะจะเห็นเนี่ยค่ะจังหวะที่เขาวิ่งเข้าไปฟันน้องชาย
ฟันทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะคะ สุดท้ายแล้วถึงมีคนกลางวิ่งเข้ามาห้ามอะค่ะ
ไม่ให้สองพี่น้องทะเลาะกันรุนแรงมากไปกว่านี้จังหวะที่คนเข้ามาห้ามแล้วก็แยกย้ายสองคนไปแล้วเนี่ย
พี่น้องคู่นี้เขาก็แยกย้ายกันกลับเข้าห้องแต่เรื่องมันยังไม่จบ อืม
นายประเวทคนพี่อะยังคงตะโกนท้าทายแล้วก็ขู่จะทำร้ายน้องชาย ค่ะ
ด้วยความที่น้องชายโมโหอะค่ะก็เลยเดินไปหยิบปืนในห้องนอน
เดินมาที่ระเบียงชั้นสองอะค่ะ หน้าห้องนอนของนายประเวศ
แล้วก็เห็นว่านายประเวทยังคงยืนถือมีดอยู่
ทำท่าเหมือนจะพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาถือมีดเล่มนี้ค่ะ
เขาก็เลยยิงไปเลยรัวห้านัดโอ้โห
นายประเวทก็วิ่งหนีลงมาจากชั้นสองนะคะไปนอกบ้าน
แล้วก็ล้มเสียชีวิตอยู่ข้างถนน นายประวัติน้องชายก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
พร้อมกับอาวุธปืน เก้า มม ซุปเปอร์นะคะ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรก็พอได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงมาในที่เกิดเหตุ
สอบถามเบื้องต้นนายประวัติก็เล่าให้ฟังค่ะว่าทะเลาะกัน
เรื่องที่ว่าพี่เนี่ยจะมาขอเงินเขาแต่เขาไม่ให้เพราะพี่ใช้เงินสิ้นเปลืองมาก
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยให้เงินไปสองแสนแป๊บเดียวเท่านั้นหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมของพี่ชายคือติดยาบ้า
ถูกจับติดคุกไปหลายครั้งสิบกว่าปีได้วนเวียนอยู่แต่ในคุก
แทบไม่ได้ออกไปไหนเลยล่าสุดก็ถูกจับข้อหาเสพยาบ้าอีก
จะประกันตัวออกมาได้ไม่ถึงเดือนค่ะ
จะมาเอากับเราอีก ครับ แล้ววันนี้เกิดเหตุยังไงครับ เกิด
ก็นั่งเฉยเขาก็มาตีผมเลยเขาสับผมอย่างเดียว
ยืนแล้วมันฟันแล้วก็ทับถีบผมล้มก็ล้มไปแค่นั้นเอง แล้วมันก็ขึ้นไป
บ้านแล้วก็ประกาศอีกว่าจะเอาอีกไม่หยุด เราก็ต้องขึ้นไปอยู่กับมันข้างบนไง
พอผมขึ้นไปอยู่บนปุ๊บมันก็ไม่หยุดแน่จริงก็ออกมาออกมา
เนี่ยค่ะหลังจากสอบปากคำเสร็จนะคะ
แล้วก็มีหัวกระสุนอีกสองหัวนะคะจากนั้นก็นำตัวนายประวัติไปสอบสวน
อย่างละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็นำศพของผู้ตายให้หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชร
ธรรมสถานนำส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรให้แพทย์ชันสูตรค่ะ ตำรวจแจ้งข้อหานายประวัติไปสองข้อหาด้วยกันนะคะ
ก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งญาติได้ยื่นหลักทรัพย์หกแสนบาทประกันตัวนายประวัติออกมาแล้วนะคะ